ต่อกันที่อีกหนึ่งกำลังใจต้องส่งไปให้เลยนะคะสำหรับคุณต่ายมนัสมันมนัสนัน ค่ะ มนัส นัน ค่ะ
โชคดีเหลือเกินนะคะก็มีเพื่อนสนีค่ะคุณแตงโมนิดานั่นเองนะคะ
ก็ช่วยเหลือนำตัวไปรักษาค่ะล่าสุดนะคะกลับมีข่าวลือว่าเธอนั้นไปอาละวาดคนในชุมชน
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
เป็นหญิงสาวคนอื่นนะจ๊ะไม่ใช่คุณตายค่ะ
สำหรับตัวคุณตายเองค่ะพบว่าตอนนี้เธอออกจากโรงพยาบาลกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วนะ
อยู่กับคุณแม่ค่ะก็บริเวณเพิงพักอาศัยภายในซอยชุมชนวัดเขาแตงอ่อนจังหวัดชลบุรีนั่นแหละค่ะ
หน้าตาดูสดใสขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้อาการป่วยของตายดีขึ้นมากแล้ว
ตนเองค่ะคอยดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีไม่เคยให้ไปไหนไกลจากชุมชนเลย
ตัวคุณตายเองค่ะก็บอกว่าตอนนี้เธอแข็งแรงขึ้นมากใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ

อ้วนขึ้น กินข้าวได้พูดได้เดินได้ปกติเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะ
ก่อนหน้านี้ที่ตอนเช้านะคะมีคลิปเสียงสัมภาษณ์ในยาวกว่านี้
เธอบอกว่าเธอกินได้เธอนอนหลับนะคะแล้วก็ถ้าเธอจะออกไปข้างนอกเนี่ย
คุณแม่บอกเลยใช้มาตรการนี้คุณแม่ก็จะแบบว่าร้องไห้น้ำตาคลอหน่อย
เธอก็รู้สึกผิด มานะคะ
ตอนนี้ก็ไม่มีไม่ออกบ้านไปไหนนะคะอยู่พักรักษาตัวที่บ้าน
ถ้าสังเกตดีเธออ้วนขึ้นนิดนึงนะมีน้ำมีนวลขึ้นนะคะ
แสดงว่าอาการต่างน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ